เหมือนกับที่นี่เลยที่จังหวัดพยาวค่ะคุณผู้ชม
จะพาคุณผู้ชมไปดูเรือโบราณเก่าแก่อายุเป็นร้อยปี

เพราะเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าเรือโบราณแห่งนี้มีแม่ย่านางสถิตอยู่
และก็จะมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านด้วยจ้า

อยู่ที่ตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
ช่วงนี้เนี่ยนะเป็นช่วงที่โอ้โหวัดนี่คนเข้าวัดเยอะเหมือนกันนะ
ครับเพราะว่าปลายปีด้วยหนึ่งละก็ไปทำบุญเสริมสิริมงคลด้วย
คนไปเที่ยวกันเยอะด้วยแต่ว่าก็เป็นโค้งสุดท้ายเหมือนกัน
เพราะนี่ก็วันที่สิบสามแล้วเดี๋ยวก็วันที่สิบหกแล้วแป๊บเดียวเอง
ประชาชนก็เลยมาที่วัดกันเยอะแยะมากมายนะคะและเนี่ยเป็นจุดสำคัญ
ที่หลังจากไปขอพรไหว้พระเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องมาที่บริเวณเรือโบราณอายุกว่าร้อยปีที่ตั้งอยู่ในวัดลำนี้
เป็นเรือแบบท่อนเดียวนะ ใช่แล้วเหมือนเป็นเรือขุดนะคะคุณผู้ชมคาดการณ์นะจากการคาดการณ์นะคะ
คาดว่าเรือลำนี้น่าจะเป็นเรือไม้ประดู่นะเพราะว่าดูจากไม้ที่นำมาทำเรือแล้วมีลักษณะคล้ายๆกับไม้ประดู่ที่ค่อนข้างเก่าแก่ค่ะ
โดยเรือโบราณลำนี้นะคะเป็นเรือที่ชาวบ้านในตำบลป่าซางนำมาถวายไว้ให้ที่วัดแห่งนี้โดยทางวัดก็รับไว้แล้วก็ทำการนำมาตั้งไว้บนแท่นเหล็ก
เพื่อให้ผู้ชมที่มาทำบุญให้ให้คนที่มาทำบุญเนี่ยนะมาขอพรตามความเชื่ออะไรก็ว่ากันไป
แล้วก็บางคนเขาบอกว่ามากราบไหว้มาดูมาชมคือจริงแล้วถ้านอกเหนือจากเรื่องของการขอโชคขอลาบนะคุณผู้ชม
เราได้ไปรู้นะว่าในสมัยโบราณเรือแบบนี้มันเป็นเรือขุดแบบ เขาเรียกว่าเรือขุดก็คือเรือไม้ท่อนเดียว
แบบไม่มีการต่อในสมัยนี้เราอาจจะเห็นเรือที่เป็นเรือต่อเอาไม้มาต่อต่อต่อกัน
แต่เรือโบราณนะคะคือต้นไม้หนึ่งต้นแล้วก็มาขุดให้เป็นเรือ
เราก็ได้เห็นได้เรียนรู้ไงว่าเนี่ยเป็นเรือโบราณอีกหนึ่งลำที่คาดว่าจะใช้งานได้จริงด้วย
แล้วดูสิเรือโบราณลำนี้อายุกว่าร้อยปีจริงมีร่องรอยเยอะจริง
ร่องรอยของความเก่าแก่ ร่องรอยของการโดนถูไถนี่แหละ เนี่ยสีคงสีขาวมาแน่นเลยนะคะ
คือนอกจากเรือลำนี้มีความเก่าแก่แล้วชาวบ้านเนี่ยเขายังเชื่อว่าเรือลำนี้มีแม่ย่านางสิงสถิตอยู่
เพราะว่าอย่างนี้คุณมีคนได้รับโชคลาภจากการที่มากราบไหว้เรือลำนี้ไปแล้ว
ก็เลยทำให้ช่วงนี้ ใกล้วันแห่งการเสี่ยงโชคแบบนี้มีชาวบ้านจำนวนมาก
เขาจูงไม้จูงมือกันมากราบไหว้มาขอโชคกันอย่างต่อเนื่องเลยนะจ๊ะครับ
อ่าแต่ถึงยังไงเราก็ย้ำคุณผู้ชมเสมอว่า ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะคะอันนี้เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะเขามาดูแล้วมาจับดูอ่า
มาตบตบตบจับดูความแข็งแรงของเรือ ใช่เหรอ ใช่เหรอ?
คุณคุณใบตองพูดความจริง มาตบตบแปะแปะตีตีถูถู
ก็หวังโชคหวังลาบทั้งนั้นแหละ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แต่ว่ายังไงซะมาถูถูไถ
จะเห็นอะไรมันก็แล้วแต่แล้วที่สำคัญผมอยากจะย้ำตรงนี้นะครับ
ทุกข่าวเลยที่เราเล่าให้ฟังไปใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ